ไปทางภาคเหนือครับที่เชียงใหม่เชียงบรายตอนนี้
ต้องบอกว่าเรื่องของฝุ่นควันนั้นยังคงวิกฤตยังคงเลวร้าย
คุณผู้ชมก็เคยส่งไลน์มาบอกเราบอกว่าตอนนี้ดอยสุเทพเนี่ยจากเดิมที่มองเห็นจากข้างล่างเนี่ยไม่เห็นแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลายท่านก็บอกว่าหายใจไม่ออก
ถูกต้องนะฮะรวมทั้งเรื่องของโรงเรียนมหาวิทยาลัยเองก็ต้องมีการประกาศหยุดการเรียนการสอนไปเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับ
ไปดูภาพบรรยากาศคุณผู้ชมดูสิฮะโอ้โหมันมืดครึ้มขนาดนี้เลยนะนี่คือท้องฟ้ามืดครึ้ม
อันนี้คือภาพของจังหวัดเชียงรายนะครับทหารจากกองกำลังผาเมืองครับใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปบินสำรวจครับนะฮะที่อำเภอเมืองเชียงรายไปถึงชายแดนอำเภอแม่สายเลยก็มีโอ้โหหมอกควันหนาทึบแบบนี้ตลอดเส้นทางนะครับ
อากาศที่เชียงบรายเมื่อวานเนี่ยตำบลเวียงพังคำเนี่ยนะฮะ
อยู่ที่อำเภอแม่สายค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
ส่วนที่อำเภอเมืองเชียงบรายมีฝุ่นค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ส่วนมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเชียงบรายได้มีการประกาศหยุดการเรียนการสอน สอง วันเนื่องจากว่าหมอกควันค่อนข้างจะหนักครับ
ทางมหาวิทยาลัยก็ยังจัดที่หลบฝุ่นชั่วคราวให้กับนักศึกษาคือให้เข้าไปฟอกปอดในจุดเนี้ยนะ
มีอากาศบริสุทธิ์ให้หายใจชั่วคราวนะคือต้องมาถึงจุดนี้กันแล้วนะ ต้องมาถึงจุดที่มี safe zone มีห้องให้คนเข้าไปหายใจฟอกปอดกันแล้วอะครับ ค่ะ
อันนี้เหมือนเราอยู่ในภาพยนตร์หรือในหนังที่มันมีแก๊สพิษมีอะไรระบาดแบบนั้นเลย
น่ากลัวเหมือนกันแล้วก็มีการเปิดรับขอบริจาคหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ด้วยเพื่อแจกจ่ายให้กับนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับ
ให้นักศึกษาเข้าไปหายใจหลบฝุ่นในห้องนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบรายครับนายประจนปรัชกุล
ล้างถนนล้างต้นไม้แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของฝุ่น
เนื่องจากว่าก็ยังมีการลักลอบเผาป่าแทบทุกอำเภอแล้วก็ตลอดแนวชายแดนของฝั่งเมียนมา
ของของลาวด้วยก็ดีของเมียนมาร์ด้วยก็ดีเนี่ย
ลมต่างมันก็พัดมาทางพื้นที่เชียงบรายตลอดเลย
มันก็ยังคงมีฝุ่นควันแบบนี้นะครับ
แล้วก็สนามบินท่าขี้เหล็กสั่งเลื่อนเที่ยวบินขึ้นลงตลอดทั้งวัน
เพราะว่าหมอกควันหนามองไม่เห็น
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมอากาศค่อนข้างจะร้อนเหมือนกัน
เชียงใหม่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสักสามสิบหกองศา
ก็มีลมพัดบ้างในพื้นที่ก็ส่งผลให้หมอกควันและฝุ่นลดลงบ้าง
สนามบินก็ต้องปิดชั่วคราวบ้างเพราะว่าหมอกหนาหมอกทึบ
แล้วก็พออากาศมันโล่งก็กลับมาเปิดให้บริการได้นะครับ
อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรก็ถือว่าลดลงมาเยอะนะครับ
วันนี้เมื่อวานก็ลงมาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่แล้วก็ถือว่าดีขึ้น
แต่ว่ายังไม่น่าไว้วางใจนะครับ